ไปต่อกันที่ข่าวพอสรันกันบ้างดีกว่านะ
คนนี้ไม่ได้เบนเจอร์เพศแต่ก็มีเรื่องให้ปวดหัวหลายเรื่องอยู่เหมือนกันนะคะ
เพราะว่ารับบทเป็นนุ่มจอมกะล่อนนั่นเองนะคะ
ในละครดูเจ้าชู้เจ้าชู้

เนี่ยหลายคนบอกอย่างนี้ว่าพรเล่นเป็นตัวเองหรือเปล่า

ลักษณะนิสัยเจ้าชู้แบบนี้หนู

แต่พอร์ตก็แอบแซวตัวเองเหมือนกันว่า
เขาเอาตัวจริงมาเล่นใช่หรือเปล่านะ

แล้วตัวจริงเจ้าชู้ไหมคะ?
ไม่ครับผมผมรักเดียวใจเดียวผมรัก

ก็คือเพื่อนเยอะเฟรลี่อะไรแบบนี้เนาะ

นิสัยเหมือนพลอยเลย เอ้ยอะไรเนี่ย

คือคนทักเยอะบอกว่าเออเป็นพระเอกนะเราน่ะ

ช่วงเขาก็หน้าแก้มป่องมาเลยไง
พอร์ตบอกว่าทักเยอะก็เริ่มจะเสียเซลล์เหมือนกันนะฮะ
แต่ตอนนี้ที่เห็นท้วมอยู่นะ

เอาไปฟังพอชค่ะ
เพราะน้ำหนักเราไม่ได้ขึ้นอะไรขนาดนั้นนะมันจะ
น้ำหนักมันเท่าเดิมช่วงนี้ก็หยุด
คือถ้าเห็นตัวจริงแล้วจะดูออกมันไม่ได้อ้วนอะไรขนาดนั้น
มีคนติติงเรื่องน้ำหนักอยู่ไหมคะตอนนี้?

นะตอนนี้ถือว่าปกติธรรมดา

เขาจะกินให้เยอะก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเบิร์นออก
เขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะผ่านช่วงที่บวม
เดี๋ยวรอดูแล้วกันอาจจะหล่อเฟี้ยวกว่าเดิมก็ได้นะ